ดวงรายปักษ์ สิบหก เมษายน ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
โดยสำนักโหรอุตราสาม ดวงคู่สร้างคู่สม
ชาวราศีธนู หรือท่านที่เกิดระหว่าง สิบห้า ธันวาคม ถึง สิบสี่ มกราคม
คนโสดหรือคนที่เป็นม่ายกำลังมองหาคู่ครองคู่ชีวิตคนใหม่
จะมีความหวังในเรื่องคนรักได้ง่ายขึ้น ความรักยังต้องการกำลังใจ
หรือต้องการเงินเพื่อช่วยแก้ปัญหาชีวิตและหล่อเลี้ยงความรักที่น่าสังเกตก็คือ
คนโสดจะพบรักกับคนที่มีเจ้าของแล้วหรือคนเป็นม่าย
ท่านจะรู้สึกเคร่งเครียดกับเพื่อนต่างเพศที่เพิ่งรู้จักสนิทสนมกันใหม่ๆบ้าง
แต่กับคู่ครองและความรักจะช่วยให้ได้โชคลาภหรือผลประโยชน์
ถ้าท่านปรองดองกันดี จะได้ของขวัญหรือของกำนันที่มีค่า
หรือความหมายหายากจากคนรัก จะมีเรื่องหรือเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์
ที่จะทำให้ท่านเสื่อมเสียชื่อเสียง ถูกตำหนิ
โดยเรื่องนั้นไม่ใช่เรื่องที่ท่านต้องรับผิดชอบโดยตรง
แต่เป็นความผิดพลาดของเพื่อนร่วมงาน ท่านจึงรู้สึกเหมือนถูกด่าฟรี
ทำดีแล้วผู้ใหญ่ไม่เห็นความดีของเรา
เป็นเรื่องหนึ่งที่ท่านต้องระมัดระวังในระยะนี้
ในการเปลี่ยนแปลงทางสังคมหรือสิ่งแวดล้อมในทางการเงิน
ท่านจะมีโชคเข้ามาแต่เป็นโชคที่มีปัญหาอย่างอื่นติดตามมาด้วย
ท่านยังไม่ควรจะทำสัญญาอะไรกับใครในช่วงเวลานี้
การทำพินัยกรรมหรือสัญญาในระยะนี้
จะมีปัญหาตามมาแน่นอน
เพราะท่านมีเกณฑ์จะเสียเปรียบในข้อสัญญา

ยังดูดีกว่าหลายเดือนที่ผ่านมา
ท่านจะสร้างรายได้ให้กับตัวเองจากช่องทางต่างๆ
หารายได้พิเศษจากการติดต่องาน

งานพิเศษงานจรที่เข้ามา
การเจรจาขอความช่วยเหลือจากผู้ใด

ก็จะได้รับความช่วยเหลืออย่างเต็มใจ
ปัญหาสุขภาพต้องระมัดระวังเรื่องความดัน
เรื่องเกี่ยวกับฟันและกระดูกส่วนอุบัติเหตุ

อุบัติเหตุที่เกี่ยวกับการขับขี่
การโดยสารยานพาหนะ
ท่านไม่ควรอาสาขับรถขององค์กร
โดยที่ท่านไม่ได้เป็นพนักงานขับรถโดยตำแหน่งหน้าที่
ชาวราศีมังกร
หรือท่านที่เกิดระหว่าง สิบห้า มกราคม
ถึง สิบสี่ กุมภาพันธ์
เรื่องความรักยังไม่ทำให้สบายใจได้มากนัก

จะหาความสบายใจยังไม่ค่อยได้
สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้ว

อาจทำให้ท่านรู้สึกอารมณ์เสีย
อาจเกิดการทะเลาะวิวาทกับคูมัน
โดยมีสาเหตุเป็นเรื่องเล็กน้อย
แล้วบานปลายออกไปเป็นเรื่องใหญ่โตได้
ท่านต้องระวังในเรื่องของการถูกตำหนิ

เป็นระยะเวลาที่ท่านหงุดหงิด

และท่านก็ใจร้อนง่าย
จะมีญาติมิตรทั้งผู้ใหญ่ผู้น้อย
สนับสนุนท่านโดยไม่เสแสร้ง
ท่านมีจังหวะดีที่จะสร้างความเชื่อมั่น
ให้ผู้สนับสนุนท่านสบายใจขึ้นได้บ้าง
ในส่วนของงานท่านจะปรับปรุงเทคโนโลยี
หรือนำเอาเครื่องมือที่ทันสมัยมาใช้ในงาน
ช่วยให้งานพัฒนาได้ดีขึ้นอีกระดับหนึ่ง

บางครั้งก็มีอุปสรรคทำให้ท่านอารมณ์เสียอยู่บ้าง

หรืออุทิศเวลาให้แก่รายละเอียดของงานให้มากขึ้น
คนที่เบื่อเซ็งกับงานที่ทำอยู่
จะได้งานใหม่ที่สนุกสนาน
หรือได้งานที่มีโอกาสเดินทางท่องเที่ยว
ทำให้ลืมบรรยากาศเดิมๆไปได้บ้าง
อาจมีโอกาสเดินทางไปท่องเที่ยวกับคนรัก

มีข่าวว่าจะเพิ่มขึ้นอีกเล็กน้อย
แต่อาจมีรายจ่ายที่ท่านไม่ได้เตรียมตัว

แต่ท่านก็มีเงินเข้ามาใช้จ่ายได้คล่องตัว

ท่านต้องระวังจะถูกของร้อนลวก

หรือทอดปลากระเด็นใส่

เพราะเพลิงไหม้ใกล้ๆบ้านท่าน
ท่านมีเกณฑ์ในเรื่องการเจ็บตัว
เจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆอีกด้วย

หรือท่านที่เกิดระหว่าง สิบห้า กุมภาพันธ์
ถึง สิบสี่ มีนาคม
ท่านจะได้พบหรือรู้จักคนดี

ไม่ใช่จังหวะที่จะริเริ่มผูกพันรักใครกับใคร

เพศตรงข้ามจะนำความยุ่งยากใจเล็กๆน้อยๆมาให้ท่าน
ถ้ามีคู่รักคู่ครองแล้ว
ท่านต้องระวังการมีปากมีเสียง
การทะเลาะเบาะแว้งให้ดีเป็นพิเศษ
มิฉะนั้นก็จะพลัดพรากจากกันไปเลย
เรื่องความรักจะผิดหวังบ้าง
แต่ถ้าประคองสถานการณ์ไว้ได้

ก็จะได้ลาภเป็นสิ่งของมีค่า
หรือมีข่าวดีจากคนรักหรือคู่ครอง
ท่านจะได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อน

ช่วยแนะนำในเรื่องหน้าที่การงาน
หรืออาจแนะนำลูกค้าที่ดีมาให้ท่าน
ท่านที่เป็นเจ้าของกิจการ
ค้าขายมีโอกาสดี
ที่จะได้รับเงินได้รับผลตอบแทนที่ดีเข้ามาด้วย
ท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น
อาจได้รับการโยกย้ายที่ทำงาน
โยกย้ายสาขาที่เหมาะแก่ตัวท่าน
เช่นอยู่ใกล้ที่พักหรือเดินทางสะดวกขึ้น
ท่านที่จะสมัครงานหรือหางานใหม่
ก็มีความหวังว่าจะประสบผลสำเร็จ
ท่านมีจังหวะที่จะได้เงินก้อนใหญ่
มีความหวังที่จะได้ใช้เงินก้อนเป็นเงินทุนตั้งตัว
การเจรจาติดต่อขอความช่วยเหลือจากใครในเรื่องการเงิน
ไม่ว่าจะเป็นบุคคลหรือสถาบัน
จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี
เกณฑ์อุบัติเหตุยังมีอยู่
โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องฟืนไฟ
อุบัติเหตุที่ไม่ได้เกิดกับตัว
แต่อาจเกิดขึ้นกับทรัพย์สิน
ของมีค่าระวังการถูกโจรกรรม การถูกขโมยแก้
ทองหรือกระเป๋าสตางค์แม้แต่ยานพาหนะขอให้ดูแลให้ดี
ในเรื่องสุขภาพไม่มีปัญหาอะไรที่ต้องวิตกกังวล

หรือท่านที่เกิดระหว่าง สิบห้า มีนาคม
ถึง สิบสี่ เมษายน
ไม่ใช่จังหวะที่ท่านจะริเริ่มรักใครกับใคร
เพราะอยู่ในจังหวะที่รักอาจไม่ยั่งยืนได้
แม้เริ่มสัมพันธ์ได้ในระยะแรก
ไม่นานก็จะเลิกรากันไป
แม้ท่านที่เตรียมการมั่นการวิวา
ก็จะมีเรื่องบาดหมางใจกัน
ต้องเลื่อนพิธีไปก่อน

ท่านจะหลงเสน่ห์มือที่สาม
เข้ามาแทรกในชีวิตคู่
ชีวิตครอบครัวแตกแยกกันได้ง่ายๆ
การวางตัวของท่านกับคนต่างเพศ

ความสัมพันธ์ระหว่างท่านกับญาติมิตร
หรือหุ้นส่วนตกต่ำลง
หรือยิ่งตกต่ำลงไปอีก
โดยมากเป็นเรื่องแบ่งผลประโยชน์ไม่ลงตัว
หรือคิดว่ามีการเอารัดเอาเปรียบกันเกินไป
อาจมีบางรายที่แย่งแฟนกัน
งานมีแนวโน้มไปในทางที่ดี
ท่านจะประสบความสำเร็จในการติดต่องานยากๆได้
เป็นผลงานที่ทำให้ผู้ใหญ่เมตตากรุณา
ท่านอาจได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งในคราวนี้ด้วย การเงินของท่านดีเด่นเป็นพิเศษ
ทำให้ท่านวางตัวยาก ไม่ว่าจะเข้ากับฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด หรืออยู่เฉยๆเป็นกลางก็ตาม
นานไปจะเกิดผลร้ายแก่ท่านทั้งสิ้น เคหสถานของท่านมีภัยจากพวกโจรที่เรียกว่าโจรภัย
ไม่ควรทิ้งบ้านไปไหนไกลๆ นานวันเอาบ้านไปฝากไว้กับตำรวจดีกว่า
อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆที่จะทำให้ฝ่าเท้าของท่านบาดเจ็บ เช่น เดินสะดุดธรณีประตูเป็นแผล
หรือทำของหนักหล่นใส่เท้าของท่านเอง จะเจ็บป่วยที่บริเวณฝ่าเท้าหรือข้อเท้าของท่าน